ชัดข่าวที่ในวันนี้เริ่มกันที่เรื่องของการปราบปรามยาเสพติด
ก็เป็นอีกหนึ่งนโยบายสำคัญของรัฐบาลนะคะ
ล่าสุดค่ะคนร้ายนะคะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือ
การที่คนร้ายยิงปะทะกับตำรวจตระเวนชายแดน

ขณะที่ปิดล้อมตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายผู้ค้ายาเสพติด
ทำให้คนร้ายนั้นเสียชีวิตไปหนึ่งคนนะคะ
เจ้าหน้าที่เร่งนำตัวร้อยตำรวจเอก
ปรีชาปาตีคำรองผู้บังคับการ
กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนสามสาม
เข้ารักษาอาการบาดเจ็บค่ะที่โรงพยาบาลศรีนครพิงค์

หลังจากที่ปะทะกับคนร้ายที่บ้านห้วยงูตำบลเมืองคองอำเภอเชียงดาว
ตามโครงการขยายผลโครงการหลวงเพื่อแก้ปัญหาพื้นที่ปลูกฝิ่นอย่างยั่งยืนนะคะ
ปฏิบัติการครั้งนี้มีกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดน สามสาม
ร่วมกับตำรวจภูทรเชียงดาวฝ่ายปกครองและทหาร
ร่วมกันปิดล้อมตรวจค้นหมู่บ้านเป้าหมาย
แต่คนร้ายใช้ปืนไม่ทราบขนาดชนิดนะคะไม่ทราบชนิดนะคะยิงใส่เจ้าหน้าที่ก่อน
เจ้าหน้าที่จึงยิงตอบโต้เพื่อที่จะป้องกันตัว
หลังเสียงปืนสงบลงค่ะตรวจสอบพบคนร้ายเป็นชายไม่ทราบชื่อ
เสียชีวิตหนึ่งคนนะคะส่วนฝ่ายเจ้าหน้าที่บาดเจ็บหนึ่งนายค่ะ
ถูกยิงเข้าที่ต้นขาด้านขวาขณะนี้ยังอยู่ในความดูแลของแพทย์